ตอนนี้นะคะศึกฟุตบอลอาเซียนคลับ สองพันสิบหก อีก สาม นัดค่ะ
ก็จะทราบแล้วว่าทีมใดจะคว้าแชมป์ไปครองนะคะ
ซึ่งในศึกครั้งนี้ค่ะนักเตะช้างศึกทีมชาติไทย
ยังมีลุ้นที่จะสร้างสถิติใหม่อยู่ค่ะ
ศึกฟุตบอลอาเซียนคลับครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด

ซึ่งตลอดสิบครั้งที่ผ่านมาค่ะมีเพียงทีมชาติไทยทีมเดียว

นั่นก็คือปี สองพัน นะคะที่ไทยเป็นเจ้าภาพ

แต่ว่าในครั้งนั้นค่ะยังเป็นการจัดแบบมีเจ้าภาพชาติเดียวอยู่ค่ะ
แต่หลังจากมีการปรับปรุงรูปแบบให้มีเจ้าภาพร่วมในปี สองพัน
หรือว่าสี่ครั้งที่รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ
เตะในระบบเย่าเยือนนะคะ
ยังไม่มีทีมไหนที่สามารถคว้าแชมป์ด้วยการเก็บชัยชนะทุกนัด
ซึ่งครั้งนี้ค่ะทีมชาติไทยชนะไปแล้ว สี่ นัดด้วยกัน
คือในรอบแรกและรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะคะ
และถ้าหากว่าทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้อีกสามนัดที่เหลือ
คือในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองและรอบชิงชนะเลิศสองนัด
ก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกค่ะ
ที่ชนะแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการจัดรูปแบบใหม่
ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้นะคะก็จะทำให้ช้างศึกไทยเป็นทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุดคือห้าสมัยด้วยกันค่ะ
โดยปัจจุบันนี้นะคะไทยกับสิงคโปร์ครองแชมป์รายการนี้อยู่สี่สมัยเท่ากัน
โดยนักเตะทีมชาติไทยนะคะหลังจากเดินทางกลับมาจากเมียนมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ในวันนี้ก็กลับมาฝึกซ้อมทันทีนะคะที่สนามเทพหัสดินเวลา สิบหก นาฬิกา
และในวันที่เจ็ดค่ะก็จะลงซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลาเดียวกันค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะโปรแกรมนัดที่สอง รอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลอาเซียนคัพค่ะ
วันพรุ่งนี้ค่ะเวียดนามจะพบกับอินโดนีเซียนะคะเวลา สิบเก้านาฬิกา
และช้างศึกไทยค่ะจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานรับการมาเยือนของเมียนมาร์
วันที่ แปด ธันวาคมนะคะ เวลา สิบเก้า นาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะ